อีกหนึ่งเรื่องตอนนี้โลกออนไลน์มีการแชร์คลิปของหนุ่มขี่บิ๊กไบท์คนหนึ่ง
เขาไปบังเอิญเจออุบัติเหตุนะฮะรถจักรยานยนต์ถูกรถเก๋งชนแล้วหนี
เขาก็พยายามขับไปตามจนเจอคู่กรณีมีการเปลี่ยนรถไปขับคันอื่นเพื่อหลบหนี

เขาบอกว่าเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวทำธุระก่อนเดี๋ยวกลับมาเคลียร์

อืมเดี๋ยวกลับมาอ่านไปดูคลิปเลยฮะ เมื่อกี้ป๋าชนเขาครับ แล้วทำไมไม่จอดคุยอะครับ แล้วทำไมไม่จอดคุยอะ ไอ้คันขาวก็จอดแล้วก็จอด รถพี่นี่นะ
พูดอะไรว่าพูดพูดไงมาเบาๆนะเมื่อกี้นะ ก็ชนตูดทางขาปุ๊บใช่ไหมนี่เบรกทันทีเลยนะเออ เข้าใจไหมนี่คืออย่างนี้ เขา เขาเจ็บหนักเลยป๋า เขาเจ็บหนักนี่เลือดออกเต็มเลยนะ
เออมีแบบนี้ด้วยนะ

ก็เขาพาคนที่อยู่ในเหตุการณ์มาด้วยนะฮะ
ขับรถเก๋งตามคู่กรณีที่ชนวัยรุ่นล้มจนนอนจมกองเลือดอยู่
ขับหนีมาเนี่ยกระทั่งตามไปเจอ

ฝั่งคนขับรถเก่งคู่กรณีก็อ้างว่า
เขาขับมาตามปกตินะฮะ
แต่เป็นรถจักรยานยนต์ที่ไปชนท้ายรถแล้วก็ล้มเอง
ไปเนี่ยยังบอกอีกว่าไม่ได้หนีนะแต่ถ้ามีอะไรเนี่ยให้จดเลขทะเบียนเอาไว้ขอไปทำธุระก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวรีบกลับมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
หลังจากนั้นรถเก่งคันนี้ก็ขับออกไปเลย

ไปเปลี่ยนรถอีกคันหนึ่งแล้วก็ขับออกไป
คลิปนี้ถูกโพสต์เอาไว้ตั้งแต่เก้ากุมภาพันธ์นะครับ
ข่าวของเราก็เลยทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงจนได้ข้อมูลบอกว่า
ตัวคนขับรถจักรยานยนต์ที่ล้มนอนอยู่กับพื้นเลือดออกเนี่ย
ขี่รถไปชนท้ายรถเก๋งของคู่กรณีเอง
แต่คนที่มาช่วยไม่เห็นเหตุการณ์
แต่แรกก็เลยเข้าใจว่าคนเจ็บเนี่ยถูกชนแล้วหนีนะฮะ
จึงมีการขับรถตามไปเจอรถเก่งคันนี้ก่อนที่จะมีคลิปนี้ปรากฏ
ส่วนเรื่องของกฎหมายทั้งสองฝ่ายมีการเจรจากันแล้ว
โดยที่ไม่มีใครติดใจเอาความหรือว่ามีการดำเนินคดีแต่อย่างใด
สุดท้ายรถจักรยานยนต์ไปชนท้ายเขาเอง